ถูกต้องถนนพัทยาสามย่านพัทยากลาง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
พนักงานของร้านเขาก็ดูแลร้านปกติ
แล้วก็มีนายตำรวจพร้อมกับพวกเดินทางไป
ก่อนหน้านั้นก็คือว่ามีชายคนหนึ่งเข้าไป
แล้วบอกว่าอยากจะซื้อบริการทางเพศ
พนักงานเสิร์ฟบอกไม่ขายที่นี่ไม่ได้ขาย
จากนั้นชายคนดังกล่าก็นำเงิน สองพัน บาท

ไม่ค่อยสบายใจ ไม่ทันไรครับ ค่ะ
ก็มีตำรวจแล้วก็พวกเดินเข้ามาในร้าน
แจ้งข้อกล่าวหาในเบื้องต้นก็คือว่า
ค้าประเวณี เปิดสถานบริการโดยไม่มีใบอนุญาต ค่ะ

ก็คุยแล้วบอกว่ายืนยันว่าไม่ผิดนะ ค่ะ
นอกจากนี้เจ้าของร้านยังโทรไปหาผบตรด้วย

แต่ว่าโทรไปสอบถามว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
พบตรบอกว่าถ้าอย่างนั้นเปิด speakerphone หน่อย

แต่ทางด้านตำรวจบอกว่าไม่คุยไม่เชื่อ
ผบตรจะช่วยคนผิดเดี๋ยวจะมีการฟ้องร้องด้วย
ปลดด้วยนะ จะปลดด้วยนี่พูดติดตลกนะครับ
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บมีอีกสายหนึ่งเข้ามาในเบอร์เจ้าของร้าน
เป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรชนบุรี
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะคุยหน่อยเปิดสปีกเกอร์
ผู้การโทรมาเลย สารวัตรก็ยังไม่เชื่อ
แต่ตำรวจก็ยังไม่เชื่ออีกสุดท้ายมีเบอร์โทรศัพท์โทรเข้าไป
ที่สารวัตรคนดังกล่าว หรือในสื่อบางสื่อเรียกว่าสารวัตรกาโต้
รับสายเสร็จคุยเสร็จเรียบร้อยปุ๊บพวกปล่อยคนไว้ก่อน
แล้วก็กลับไปทันทีมันเกิดอะไรขึ้น
เป็นคำถามนะ ค่ะวันนี้ มีความคืบหน้าเพิ่มเติมกับคดีนี้นะครับ
เท้าความไปแล้วนะครับคุณผู้ชมล่าสุดนี้เจ้าของร้านดังกล่าวนั้น
แจ้งความกลับตำรวจที่ก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ
ข้อหาหลักก็คือกักขังนวงเหนียวพยายามขู่กันโชคทรัพย์
รวมทั้งปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับ
พลตำรวจตรีเชษฐาโกมลวัฒนะผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคสองบอกว่าได้รับทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
โดยนางสาวปรณิสาชัยพานานิตกุลหรืออายุ สามสิบหก ปีครับ
เจ้าของร้านคาราโอเกะชื่อว่านางฟ้าตั้งอยู่บริเวณ
พัทยาสายสามอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
โดยเจ้าของร้านคนดังกล่าวเนี่ยแจ้งความให้ดำเนินคดี
กับพันตำรวจโทนราวุฒิการามหิโต สารวัตรกองกำกับการสืบสวนหนึ่ง
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสอง
และร้อยตำรวจโทจตุภูมิลิ้มสิริวัฒนกุล
พร้อมกับพวกอีกห้าคนหลังจากที่บุกเข้าไปที่ร้านไปตรวจค้น
และพยายามจะแจ้งข้อหาค้าประเวณีและไม่มีใบอนุญาตเปิดสถานบริการนะครับ
เจ้าของร้านนางฟ้าคาราโอเกะก็คือคุณปรณิสาเนี่ยยืนยันว่าไม่ผิด
โดยมีเด็กในร้านบอกว่าตำรวจนำเงินให้ สองพัน บาทด้วย
แล้วก็บังคับให้สารภาพว่าค้าประเวณีจากนั้นก็พยายามแล้ว
จะชี้แจงเรื่องราวต่างๆที่มาที่ไปแต่ตำรวจก็จะจับตัวไป
ดังนั้นวันนี้ครับแจ้งความกลับในข้อหานวงเหนี่ยวกักขัง
ร่วมกันพยายามกันโชคทรัพย์ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ซึ่งตำรวจภูทรเมืองพัทยาก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมกับรายงาน
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เบื้องต้นผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสองนั้น
มีคำสั่งให้พันตำรวจโทนราวุฒิไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ
ตำรวจภูทรภาคสองจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
ส่วนเรื่องร้องทุกข์เป็นหน้าที่ของตำรวจภูทรเมืองพัทยาดำเนินการครับ
โดยต้นสังกัดจะตรวจสอบ สอง เรื่องก็คือ วินัยและอาญา
ซึ่งได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าข้อมูลการแจ้งความนั้นเป็นจริงหรือไม่
ซึ่งเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ